สวัสดีครับสถานการณ์ฝนยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในห่วงเวลาที่ทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็ประกาศนะครับ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนที่หลายจุดมีฝนตกชุก
ก็คือฝนตกต่อเนื่องนะครับฝนที่ตกต่อเนื่องแบบนี้แน่นอนครับ
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างนะครับ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากถ้าหากหนักหน่อยก็ดินโครนถล่มครับ
ปัจจัยหลักก็คือนี่แหละครับร่องฝนนะครับที่มีการก่อตัวขึ้น
แล้วก็เหนียวนำเอาฝนจากบริเวณประเทศพม่าครับเข้ามาในเมืองใดของเรา
ซึ่งร่องฝนนี่เองปัจจัยตัวหลักที่มีการดูดเอากระแสลมดูดเอากลุ่มฝนเข้าไปรวมกัน
ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวที่ประเทศพม่านะครับ
กระแสลมนี้เองเป็นกระแสลมที่กำลังจะถูกดูดเข้าไปนะครับแน่นอนครับ
จากสถานการณ์ฝนแล้วลมที่แรงแบบนี้คลื่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ
เพราะว่าคลื่นบางจุดนั้นสูงกว่าสามเมตรเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่จะต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
นี่คือภาพรวมกันก่อนนะครับแผนที่นี้เป็นแผนที่จากกรมอุตุนะครับ
สีชมพูครับคือพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นปีกตะวันตกของภาคเหนือนะครับ
เพราะว่าตอนกลางมีภูเขากั้นไม่อยู่ดังนั้นภาคเหนืออาจจะต้องระวังนะครับ สองสาม วันนี้
ส่วนนี้เป็นคาดการณ์ฝนสะสมดูจุดสีแดงครับคือฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันด้วยนะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณสิบวันหลังจากนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
เหนือแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวน่านแพร่อุตรดิษฐ์สุโขทัย
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับเลยน้องบัวลำพูอุดรธานีน้องคายบึงกาล
สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลบบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีครับ
ภาคตะวันออกนะครับนครนายกฉะเชิงเซาปราจินบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้หลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นเพชรบุรีชุมพรสุราธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับ
ดังนั้นใครที่อยู่พื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามการประกาศเตือนภัยต่างอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ